มาดูว่าวันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีรายใหม่กันบ้าง
เพราะว่าเรามีเรื่องความเชื่อความแปลกให้ดู
ไปกันที่นี่ก่อนเลยบ้านดุงที่อุดรนะครับ

คือจริงแล้วทางคณะของสถานที่นะ

ห้ามใช้มือลูบตามต้นมะเดือยักษ์
แต่คนก็อดใจไม่ไหวขอยืดมือไปหน่อย
แล้วมุดโซ่เลยนะเอาโซ่กั้นไว้แล้วด้วยนะเนี่ย
บางคนพกแป้งไปด้วยเหรอ
พกแป้งไปด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ก็พกแป้งมาด้วย
พกมาเองเลยเอามาโรยเองเอามาทาถูเองแอบ

แล้วบอกเห็นตัวเลขแล้วสามตัวหกหนึ่งศูนย์สลับกันไปมา
นะครับและยังบอกว่ามีสองตัวก็มีสอง สามสลับกันไปมา

แล้วบางคนก็ไปส่องต่อที่ต้นชะโนดบอกว่าอุ้ยมีเหมือนกัน

คุณป้าครับคุณป้าคุณป้าเลยโซ่เข้าไปแล้วนะดูสิ

แล้วก็บางคนตามเลขนี้ครับยอดเงินปากนาค
ก็บอกว่าเลขยอดเงินปากนาครอบนี้ก็คือสามหมื่นกว่าบาท

แล้วเขาจะตามเลขสามตัวหลังกันไม่ใช่เหรอคุณสืบ
เขาก็ชอบตามกันส่วนนี้ส่วนนี้เป็นยอดเงินบริจาค
หลักหกตู้นะครับก็ในรอบห้าวันก็เป็นเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสาม บาท

นี่เห็นมุดโซ่กันไปส่องแล้ว ดิฉันก็ไม่ยอมค่ะครับ
เพราะว่าข่าวนี้ก็ช่วยกันไปส่องค่ะ
นี่ดูสิถูขัดอยู่นี่ที่หายหินโบราณ
คุณจริงหายมันเป็นสีอะไรหรือว่ามันเป็นสีนี้อยู่แล้ว

เป็นสี มันแปลงเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะ
เอาถูหายแล้วก็มาถูหน้าผากถูหน้าด้วยนะคะ
ชาวบ้านเรียกว่าปู่คำครับนี่หายหินโบราณเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีต้นตะเคียนโบราณที่เรียกว่าย่าทอง
ขาวจั๊วเลย ใช่ค่ะนี่อยู่ที่วัดโคกกุงอำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ดค่ะ
เอาสรุปเลยละกันจะได้ไม่ยืดเยื้อค่ะ
คือที่ชาวบ้านเขาบอกมาเนี่ยมี สามแปด แปดเก้า แปดแปด แปดเจ็ด แล้วก็
เก้า อะเขาก็ต้องไปหาซื้อ กัน เพราะชาวบ้านเขาบอกว่า เออทั้งสองสีเลยครับ
มาที่นี่แล้วก็ได้เกือบทุกงวดเหมือนกันนะ
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกมา ไปต่อกันค่ะไปดูบรรยากาศชาวบ้านเนี่ย ครับ
พื้นที่เนินมะกอกที่อำเภอพยุหะคีรีนครสวรรค์กันบ้าง
โอ้โหมาส่องเลขเด็ดกันที่ถนนสายสามสามสองเจ็ดพยุหคีรีท่าตะโก
ที่บริเวณบ้านเดินมะกอกมาหลักกิโลเมตรอีกแล้วค่ะ
ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ค่ะ มีจอมปลวกด้วยเหมือนกันนะคะ
อยู่บริเวณข้างทางเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่แบบนี้ โอ้โหใหญ่มากๆ ครับ
เข้าไปวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของจอมปลวกนี้ด้วยนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าจอมปลวกนี้มีมานานแล้ว
ให้โชคกับชาวไร่ชาวสวนเป็นประจำ
พอให้โชคมากก็มีคนแก้บนนำสบายมาแก้บนนะคะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็เข้ามาขอโชคกับจอมปลวก
เอาแป้งมาโรยจอมปลวก จนขาวโพลนไปแบบนี้ละค่ะครับ
เห็นเลขด้วยนะเขาบอกว่าเห็นแปดเจ็ดสองเนี่ยโอ้โผล่มาชัดเจนนะคะ

ไปที่อ่างทองครับชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียง
เดินทางไปกราบไหว้พร้อมกับส่องขันน้ำมนต์
แล้วก็หัวกระโหลกมนุษย์โครงกระดูกมนุษย์โบราณ

แล้วก็ยังมีของโบราณอย่างมีดขวานหินเครื่องปั้นดินเผา
ไปกันที่บ้านของนายสมเกียจบริบูรณ์
อายุ ห้าสิบสี่ ปี บ้านเลขที่ สอง หมู่ ห้า ตำบลศรีบัวทอง

แล้วก็ที่นี่ก็มีขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ขันน้ำมนต์ก็จะมีตัวเลขให้สอดส่องกันดูนะฮะ
ขณะเดียวกันมีหญิงอายุห้าสิบปีรายหนึ่ง
ที่เข้าไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดบอกว่า
เธอตกใจขนหัวลุกเลยเมื่อพบว่าถ้วยชามสิ่งของโบราณเนี่ย
ขยับได้เอง นั่นนั่นไงขยับเอง

หลายคนที่ไปด้วยบอกไหนอันไหนขยับ

เธอก็ชี้ไปคนอื่นไม่เห็นว่ามันขยับ

แล้วเธอกับเพื่อนอยู่กันเพียงสองคน

เนี่ยเหรอ นี่ขยับอะค่ะ หรือหรือว่าหรือว่ามีคนไปดันให้ดูว่ามันขยับแบบนี้

ทำไมสั่งได้อะ เออ
เธอบอกว่าคือพื้นอาจจะเป็นพื้นไม้
บางทีเดินเนี่ย มันอาจจะสะเทือนได้

แต่เธอบอกตอนนั้นไม่มีใครเดิน

เมื่อกี้ขยับเดี๋ยวปริศนาที่มันขยับนี่คือคือ
คือทีมข่าวของเราขยับหรือว่าไงนะ เดินผ่านไม้กระดาน
ตอนที่เขาขยับช่างภาพอาจจะถ่ายไม่ได้

จำลองเหตุการณ์เดี๋ยวนะ

ทีมข่าวจับภาพทันหรือว่าจำลองเหตุการณ์

ค่ะ อันนี้ของคุณจบแล้วใช่ไหมขยับแล้วใช่ไหม ลืมบอก

เจ็ด สี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ สี่ หก เจ็ด อะไรนะฮะ
โอ้โหคุณสืบสกุลก็พูดเร็วเหลือเกิน
ที่วัดไผ่แขกหน่อยละกันค่ะสุพรรณบุรี
ชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้ไปแก้บน
ที่นี่เนี่ยก็มีทั้งหลวงพ่อเสด็จประธานพร
พระพุทธรูปเก่าแก่ห้าร้อยกว่าปี

พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแม่ตะเคียนทอง
แล้วก็มีพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณ
เพื่อเปิดโชควาสนาเสริมดวง
ทีนี้มีคุณป้ามาจากราชบุรีค่ะมาแก้บน
ป้าบอกว่าหนูเอ้ยงวดที่แล้วเนี่ยป้าเนี่ยถูกลอตเตอรี่ห้า
ยี่สิบเจ็ดใบลูกเอ้ยป้าเอาหัวหมูเอาเหล้าเอาผลไม้ขนมหวาน
จัดประทัดมาอีกสามพันนัดเอามาจุดถวายแก้บน
แล้วรอบนี้ไม่รู้ป้าจะต้องกลับมางวดหน้าอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเลขหางประทัดเนี่ยป้าเห็นนะหนึ่งหนึ่งนะลูกเอ้ย
แล้วก็สี่หกศูนย์อันนี้ประทัดแล้วนะ

แต่เอาจริงดิฉันว่าอันนี้มันคือดวงใครดวงมันไง
เลขเลิกต่างที่เห็นก็ดวงใครดวงมัน

ขนาดเราอ่านแทบทุกงวดเนี่ย

ก็ซื้อใบเดียวผมซื้อเอาเท่าที่ซื้อได้ใบเดียว

มาสุดท้ายค่ะไปชนบุรีกันหน่อยจับงูกันหน่อยค่ะ
เพราะว่านายชาลีช้างทองคำ
อายุห้าสิบหกปีเขาจะไปปลดทุกข์ในห้องน้ำอะค่ะ
สรุปพอไปนั่งปุ๊บเห็นเจ้างูเหลือมตัวนี้นอนขดอยู่
หายปวดท้องในปลิดทิ้ง

แจ้งกู้ภัยให้เข้าไปช่วยจับกันหน่อยนะคะค่ะ
ทีนี้พอกู้ภัยไปด้วยความชำนาญจับงูบ่อยอะค่ะ

ใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ทีนี้ไปถามเจ้าของบ้านว่าไปเจองูได้ยังไงเนี่ย

ก่อนหน้านี้แมวที่เลี้ยงไว้ในบ้านสองตัวเนี่ยอยู่ไม่รู้หายไปไหน
รู้แล้วล่ะสาเหตุก็มาจากเจ้างูตัวนี้แน่เลยนะคะ
ที่เขมือบไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
หลังจากนี้โดนจับไปแล้วก็คงจะต้อง
ปลอดภัยแล้วนะคะในบ้าน